ส่วนการค้นหาร่างของน้องมาวินที่พลัดตกเจตสกีที่เขื่อนศรีนครินทร์กาญจนบุรี แล้วก็สุดท้ายกู้ร่างขึ้นมาได้
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำเนี่ยนะคะล่าสุดคุณแม่ของน้องมาวินก็มารับร่างของน้องไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสารแดงแล้วนะคะ
ผลการชนสูตรก็ออกมาแล้วว่าน้องเสียชีวิตจากการจมน้ำนะคะ
เมื่อช่วงเที่ยงค่ะนี่คือบรรยากาศตอนที่คุณเก๋หรือว่านางสาวเกษราแม่ของน้องมาวินกับญาติญาติมาติดต่อสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจรับร่างของน้องไปบำเพ็ญกุศลนะคะ
คุณแม่บอกว่ายังรู้สึกเสียใจกับการจากไปของลูกชายแต่ก็ดีใจที่สามารถหาร่างน้องจนเจอ
ตอนแรกจะล้มเลิกภารกิจค้นหาไปแล้ว เพราะว่าทีมงานที่มาช่วยเนี่ยต่างคนต่างก็มาด้วยด้วยใจจริงๆ บางคนก็ลางานมา แม่เองก็ลางานเหมือนกัน แล้วมันนานมาก ใช้เวลาในการค้นหานานมากทำให้กู้ภัยจิตอาสาบางคน ต้องกลับไปทำหน้าที่การงานของตัวเอง
แต่ว่าเธอก็บอกว่าขอให้พี่ๆที่ช่วยทุกคนว่าขอให้มาค้นหาช่วงเสาร์อาทิตย์ได้ไหมเพราะว่ายังมั่นใจว่าลูกต้องอยู่ตรงจุดที่ลูกตกน้ำแน่นอนและสุดท้ายก็พบร่างของลูกจริงๆนะคะ
เธอบอกว่าขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทีมงานทุกคนมากๆที่ช่วยกันอย่างเต็มที่จนเจอน้องมาวินและขอบคุณผู้ใหญ่เบียร์ที่คอยช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกจนตอนนี้ก็ยังช่วยเรื่องโลงศพและรถรับส่งร่างของน้อง
แม่อยากบอกน้องมาวินว่าลูกยังเป็นคนอดทนเสมอยังเป็นคนเก่งของแม่เสมออดทนจนเจ้าหน้าที่เจอร่างขอบคุณที่เกิดเป็นแม่ลูกกันและขอบคุณที่ได้เห็นหน้าตั้งแต่วันแรกและให้เห็นหน้าในวันสุดท้ายค่ะ
ก็อยากบอกว่า มาวินก็ยังเก่งอยู่สำหรับแม่เสมอค่ะ แล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆอย่าง
วันแรกก็ได้เจอเขาวันสุดท้ายก็ยังได้อยู่กับเขาค่ะ
ก็ขอบคุณคนแรกเลยคือผู้ใหญ่เบียร์นะคะ
ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วก็ทุกๆทีมอีก สิบเก้า ทีม
จากนั้นครอบครัวนะคะได้นำร่างน้องมาวิน
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสารแดงที่กรุงเทพค่ะ
มีพิธีสวดพระอภิษฐรรม ห้าวัน แล้วก็มีพิธีชาปนกิจต่อไป
ผลการชนะสูตรแพทย์ระบุบอกว่า
จมน้ำจากการขาดอากาศหายใจโดยในปอดแล้วก็หลอดลม